ท่านผู้ชมครับเตือนกันแล้วต้องเตือนกันอีกนะฮะ
แบบที่ว่าหลอกมาให้เราชวนมาลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนเยอะพวกนี้อย่าไปเชื่อนะฮะ
เว็บไซต์แอปพลิเคชันกลุ่มไลน์อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ล่าสุดมีชายหนุ่มวัยสิบหกปียังเป็นเยาวชนอยู่เลย
แม่กับป้าต้องพาไปแจ้งความที่สพเขาหินซ้อนที่ฉะเชิงเซา ค่ะ
คือหนุ่มคนนี้เนี่ยเอาเงินไปลงทุนแสนห้าซึ่งคือเงินของแม่กับป้าที่ทำงานแล้วเก็บเงินมาตลอดชีวิต
บอกว่ามีแอปพลิเคชันเนี่ยมาชวนลงทุนแรกก็ลงไปหน่อยเดียว

มันก็ชวนให้เอาเงินมาลงเยอะ
สุดท้ายเนี่ยหมดไปแสนห้าไม่ได้คืนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คุณแม่อายุสามสิบหกคุณป้าอายุสี่สิบเอ็ดนะครับ
แม่มาแจ้งความเนี่ยพาลูกชายมานี่ร้องไห้
บอกว่าลูกชายถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน
เดี๋ยวจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงินจำนวนมาก
ทีแรกลูกชายลองโอนไปก่อน
ตอนแรกเนี่ยโอนไม่มากได้ผลตอบแทนดีมาก
มิจฉาชีพก็ชวนให้ลงทุนมากขึ้น
จะได้ได้เยอะขึ้นปรากฏว่าก็ตามสูตรฮะหลัง

มันก็จะล่อลวงแบบนี้แหละแก๊งมิจฉาชีพ
เหมือนทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วมารู้เรื่องกันได้ยังไง
แม่บอกว่าเมื่อวานนี้ลูกชายไปขอยืมเงินจากน้า ก็คือน้องสาวแม่แล้วก็ญาติญาติคนอื่นด้วย
ยืมเงินจากญาติพี่น้องคนอื่นเนี่ย ประมาณแสนหนึ่ง นะแสนหนึ่งนะครับ
น้าก็สงสัยเอ๊ะหลานชายมายืมเงินอะไรเป็นแสน
สุดท้ายเนี่ยมาบอกแม่ไล่ไปไล่มาสารภาพว่าแอบเอาเงินในบัญชีของแม่แปดหมื่นกับของป้าหกหมื่น
แล้วเงินเก็บตัวเองด้วยรวมแล้วแสนห้าเอาไปลงทุน
นี่ฮะทุกผู้ชมครับคือโอ้โหแม่บอกทำงานหาเงินเก็บเงินมาทั้งชีวิตอะ
ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลยเนี่ยฮะหมดกันเลยฮะ
แล้วระหว่างที่แจ้งความอยู่ปรากฏว่าไอ้แก๊งมิจฉาชีพเนี่ยเป็นผู้ชายนะ
คงเป็นหนึ่งในแก๊งอะนี่โทรศัพท์มาที่เบอร์ของชายหนุ่มคนนี้
จะมาชวนให้ร่วมลงทุนเพิ่ม
คือเงินเงินก้อนนี้แปดหมื่นของแม่เขาคือเป็นเงินของพ่อ
ของตาเขาที่เพิ่งเสียทิ้งไว้ให้แม่เขา
ทิ้งไว้ให้ลูกทำทุนแล้วลูกจะทำบ้าน
แล้วทีนี้ลูกชายมาเอาไปอย่างนี้ก็คือไม่เหลืออะไรแล้ว
เพราะเท่ากับแม่เขาหมดเลยหมดตัวเลย
ก็คือซุดกันหมดที่คนที่รู้เรื่องก็คือ
น้ำตาคอกันทุกคน เสียใจกับการกระทำของน้องมาก
ก็เสียใจค่ะ แต่ก็อยากให้ดำเนินการกับไอ้พวกนั้น
จึงอยากฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่ง
เร่งเร่งให้หน่อย เร่งทำลาย
อยากให้ไปเอาผิดของกับพวกนั้นให้ได้
ถ้ามันมีของหลานแล้วมันก็ต้องมีของคนอื่นต่อไป
สพเขาหินซ้อนก็รับแจ้งความไว้ให้แล้วนะฮะ ค่ะ
แต่พวกนี้ก็อย่างที่ทราบฮะแก๊งพวกนี้ก็ตามยากเหลือเกินด้วย
จริงค่ะ คืออย่าว่าแต่เด็กอายุสิบหกเลย
ผู้ใหญ่หลายคนยังโดนอะ ลักษณะแบบเนี้ย ต้องระวังต้องระวังจริง ส่วนเรื่องนี้ต้อง